มีเด็กผู้หญิงคนนึงค่ะอายุสิบสามนะคะอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
น้องเนี่ยเขาโพสต์เฟซบุ๊กเขาบอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อย
ถูกตากับยายล่ามโซ่เอาไว้ผูกไว้กับขาเตียงแล้วก็ขังน้องเอาไว้ในบ้านไม่ให้ออกไปไหน
เจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยแต่ตากับยายก็บอกว่าก็เพราะว่าหลานสาวเนี่ยหายออกจากบ้านไป
ตามตัวก็ไม่ได้ติดต่อก็ไม่ได้สุดท้ายขี่รถจักรยานยนต์กลับมาบ้าน
ตากับยายก็เลยโมโหว่าหายไปไหนตั้งนานครับหายไปข้ามคืนแล้วเนี่ยกลับมาก็เลย
ขังเอาไว้ในบ้านแต่ไม่ได้ทำร้ายร่างกายหลานนะครับเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วย
แล้วก็ให้ตายายหลานเนี่ยคุยกันปรับความเข้าใจกันที่โรงพัก
สุดท้ายก็ปล่อยตัวทั้งหมดกลับบ้านนะคะทหารจากมณฑนทหารบกที่สิบเจ็ดค่ะ
ตำรวจสพสองพี่น้องก็ร่วมกันไปตรวจสอบนะคะที่บ้านหลังนี้
ที่บ้านท่าชัยหมู่ห้าตำบลหัวโพอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
เด็กผู้หญิงอายุสิบสามเขาอยู่ในบ้านนี้เขาถ่ายรูป
แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊คค่ะบอกว่าถูกตากับยายล่ามโซ่ขังเอาไว้ในบ้าน

บ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะก็ไปเจอกับคุณตาของน้องอายุห้า
ก็เจ้าหน้าที่ก็เลยขอเข้าไปตรวจเปิดประตูเข้าไป
น้องก็ร้องไห้ฟูมฟายอยู่ปลายเตียง
ที่คอที่ข้อมือมีโซ่ล่ามเอาไว้ล็อกติดอยู่กับขอบเตียง
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกคุณตาว่าเอากุญแจมาไขออกนะคะ
ที่ตัวเด็กอะลูก ของที่หนูอะที่ตัวหนูอะ คุณตาหาที จะไปคล้องที่คอ โอ้โหราชจะรู้กุญแจอยู่ที่ไหนด้วยเหรอ มีกุญแจไหม มานั่งตรงนี้ก่อนมา พันคอละมามานั่งตรงนี้ก่อนเลยมานั่งตรงนี้ก่อนมาเด้อหนูเออมาเออ มานั่งบนลูกไป ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะ เออ เนี่ยค่ะ
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเด็กผู้หญิงวัยสิบสามน้องคนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเชิญคุณตากับคุณยายของน้องเนี่ยไปให้ปากคำ
แล้วก็ไปปรับความเข้าใจกับหลานด้วยค่ะที่สพสองพี่น้อง
คุณตาบอกว่า ลูกสาวเนี่ยไปทำงานอยู่ที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่
ก็เลยให้ตากับยายเป็นคนเลี้ยงหลานสาวแต่หลานสาวเนี่ยดื้อชอบหนีเที่ยวค่ะ
คุณตากับคุณยายก็เลยต้องเนี่ยไม่มีเวลาดูแลทุกวันก็ต้องทำงานหาเงิน
ที่ต้องมาล่ามโซ่ก็เพราะว่าเมื่อวานหลานสาวขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปตั้งแต่เย็น
บอกตายายว่าเดี๋ยวไปทำธุระแต่หลังจากนั้นหายไปเลยติดต่อไม่ได้เลย
ตายายก็ช่วยกันออกตามหาไม่เจอมาเจออีกทีแปดโมงเช้า
หลานสาวขี่รถจักรยานยนต์กลับมาบ้านเองคือหายไปทั้งคืน
ตากับยายบอกโมโหมากที่หลานสาวหายไปทั้งคืนแบบนี้
ก็เลยทำโทษด้วยการล่ามโซ่ไว้
เขาบอกว่าบอกยายเขาบอกว่าเอารถไปธุระแป๊บหนึ่ง
ก็น่าจะออกไปกับเพื่อนนะแต่ตอนที่ออกจากบ้านนี้ไปคนเดียวไปคนเดียว
โมงเย็นเมื่อวานกลับมากี่โมงครับ
ก็เมื่อเช้าประมาณ
ผมก็เลยก็เลยต้องอบรมสั่งสอน เขาไปกี่ไปกี่
เขาไปเรื่อยครับไปบ่อยไปเรื่อยแต่ว่าเมื่อวานเอารถไป
ผมก็

ส่วนคุณยายค่ะคุณยายอายุห้าสิบสามนะคะ
บอกว่ายายเองแหละที่เป็นคนใส่กุญแจล่ามโซ่ขังหลานสาวเอาไว้ในบ้าน
เพราะโมโหที่หลานสาวชอบหนีเที่ยวแล้วก็มีเพื่อนผู้ชาย
ที่ผ่านมาเคยห้ามปรามหลายครั้งแต่หลานสาวก็ไม่ยอมฟัง
คืนก่อนก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีเที่ยวแล้วหายไปทั้งคืน
โทรศัพท์ตามกลับบ้านก็ตัดสายทิ้ง
ออกตามหาที่ต่างก็ไม่เจอกลับมาอีกทีคือเช้าอีกวัน
เมื่อสองสามวันก่อนก็ไปตามมาที่หนอง
มอไซค์มาสีนี้สีนี้มี
ซักเจอไหมไม่เจอเจอเจอว่าอยู่ที่นี่
จะกลับไปแล้วฉันก็บอกไปมาบ้านแล้วแฟนเขาฉันก็บอกว่าดูไว้นะให้ไปไหนนะฉันก็บอกเนี้ยบอกแฟนว่าให้ดูไว้อย่าให้มันไปไหนล่ะฉัน ตาของเด็กเฝ้าไว้อย่าให้ไปไหนนะ ตาตาของเด็กนะตาของเด็กเฝ้าไว้
ทีนี้หลานสาววัยสิบสามก็ยอมรับทั้งน้ำตานะ
บอกว่าเออก็ยอมรับแหละว่าหนูหนีเที่ยวบ่อย

แต่พอน้องเขาบอกเขาอยู่บ้านตากับบ้านยาย
ตายายบ่นตลอดเลยบ่นทุกวันตามภาษาตายายอะเนาะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าก็นี่แหละก็คาดว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้น้อง
ตัดสินใจหนีเที่ยวนะคะก็อาจจะโดนบนโดนดุตามภาษา
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้ตายายหลานเนี่ยปรับความเข้าใจกัน
ว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ปล่อยกลับบ้านไป
คือตากับยายใช้วิธีล่ามโซ่อันนี้ก็ไม่ถูกหรอกนะ
แต่ว่าเด็กก็ต้องเข้าใจผู้ใหญ่ด้วยโดยเฉพาะอายุอย่างนี้สิบสามเนี่ย
ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อจริงนะ ค่ะ แล้วก็จะเห็นว่าเพื่อนเนี่ยสำคัญมาก ใช่ไหมฮะ
เวลาที่ผู้ใหญ่เป็นห่วงเนี่ยบางทีหายไปเป็นคืนอย่างนี้
ไม่ให้เขาห่วงก็ไม่ได้นะ ใช่ตัดสายทิ้งอย่างเงี้ย
แล้วคนที่พาหลานเขาไปเนี่ยเขาเพิ่งอายุสิบสามเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับเนี่ยเขาแจ้งความขึ้นมาในหมดอนาคตนะ